สีสันข่าวเช้าไทยรัฐกับทิศเป้มาแล้วครับ
ช่วงเวลาดีแบบนี้นะครับที่เก่าเวลาเดิม
คุณผู้ชมครับเคยเห็นการประถมพยาบาลลิงไหมครับ
เบื้องต้นนะครับลิงบอกว่าพงาบพงาบอยู่นะครับ
เรามีวิธีการแบบไหนนะฮะไปติดตามชมครับ
คุณผู้ชมครับเวลาเข้าป่าเจอลิงหมดสติ
หรือเป็นลมอย่าตกใจนะครับ
นี่คือวิธีการแนะนำให้มีการประถมพยาบาลเบื้องต้น
ก่อนจะส่งสัตวแพทย์เขามีวิธีการแบบนี้แหละครับ
ค่อยเลื่อนค่อยเลื่อนเช็คร่างกายจับหน้าอก

เฮ้ย แหมไม่ได้ทำอย่างนั้นนะครับคุณพี่
เดี๋ยวโดนข้อหาทารุณกรรมสัตว์
ครับ
ชาวบ้านกำลังแงะดินเพื่อหาเขียดนะครับคุณผู้ชม
เพราะนี่คือเหยื่อปลาไหลอย่างดี
ใช่แล้วครับนี่คือการใส่เบ็ดปลาไหล
หลังจากได้เหยื่อเป็นเขียดเราก็ไปหารูปลาไหลกันครับ

ก็เช็คความเคลื่อนไหวของเชือก
และนี่ครับค่อยๆดึงค่อยๆดึงออกมา
แล้วภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้านั่นปลาไหลนี่
นี่แหละครับตัวใหญ่มากปลาไหลนาตัวเครื่องเลยครับ
นี่คือนวัตกรรมแบบบ้านๆในการเป่าขนแมว
เวลาขนเปียกเพราะเมื่อทุกครั้งแมวจะตะปบตบหน้าคนเป่าได้

เมื่อนำตระแกงพัดลมหน้าและหลังมาประกบกัน

เมื่อเป่าขนแมว แมวก็จะได้ขนสวยฟู มันสุดยอดจริงๆ
ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้า
ไม่ใช่บันเลงงานศพน้องหมานะครับ
แต่น้องหมาเคลิ้มไปกับเพลงซะมากกว่า
แหมเคลิ้มไปจนหลับเลยทีเดียว
ยายยายเรามาแข่งขันกินแตงโมกันนะ
อายุเยอะแล้วยายคงไม่เท่าไหร่หรอก
ได้เลยได้เลย เชอะเชอะไอ้หนู อย่ามาดูถูกยายนะ
เริ่มเลยนะ นับ
เป็นไงล่ะบอกแล้วไง
อย่ามาเก่งกับยายกระดูกคนละเบอร์ไอ้หลานเอ้ย
ถ้าเป็นแบบนี้นะ ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะ
ครับ